การแข่งเรือยาวจังหวัดพิจิตรเป็นที่เรื่องลืมมานาน
เมื่อถึงฤดูน้ำหลากเมื่อชาวบ้านเสร็จสิ้นจากงานหวั่นไถ
ก็ถึงเวลานำเรือออกมาโลดแล่นสร้างความสุขและรอยยิ้มให้กับชาวจังหวัดพิจิตร
ฝีพายที่นี่ก็เป็นฝีพายพื้นถิ่น
แต่เมื่อเวลาผ่านไปศิลปะการพายเรือก็จะถูกสืบต่อผ่านรุ่นสู่รุ่น
และมีบ้างบางทีมที่จะจ้างฝีภายจากนอกพื้นที่
ตอนนี้นะคะเรากำลังอยู่ถ้ำกลางเทือกเรือของเรือพันแสงค่ะ

และเทือกเรือทุกคนก็เป็นชาวจังหวัดพิจิตร
หลังจากกลับมาฟิตซ้อมตอนนี้ก็มาทานข้าวเพื่อเพิ่มกำลัง
เพื่อเตรียมฟิตซ้อมในวันพรุ่งนี้ค่ะ
เทือกเรือพันแสงมารวมตัวกันกินข้าวเย็นและประชุม
ก่อนจะแยกย้ายกันไปพักที่บ้าน
เพื่อเตรียมที่จะแข่งขันเรือประเภทสามสิบฝีภายภายใน
เทือกเรือทุกคนเป็นชาวจังหวัดพิจิตร
จึงต้องแยกย้ายกันไปพักที่บ้านตัวเอง
แต่หากทีมไหนมีการจ้างฝีภาย
ผู้จัดการทีมก็อาจจะมีที่พักให้ค่ะ
รุ่งเช้าเทือกเรือแต่ละคนก็มารวมตัวกันที่วัดหัวดง
เพื่อมาเตรียมฟิตซ้อมและแข่งขันเรือสามสิบฝีภายภายใน
แม้ฝนจะตกลงมาตั้งแต่ช่วงเช้า
แต่เทือกเรือทุกคนก็ใจเกินร้อย
ก่อนลงสนามก็ต้องเติมกำลังกันหน่อย
มะยมสงวนทิพย์ผู้ควบคุมเรือพันแสงบอกว่า
ปีนี้ทุกทีมฝึกซ้อมกันอย่างหนัก
จึงต้องจ้างโค้ชจากจังหวัดสิงห์บุรี
ซึ่งเป็นแชมป์มาสามปีซ้อนมาช่วยสอนเทคนิคต่างๆ
ก็มีครูฝึกสอนมาจากฝีพายของหมวดส่ง
ฝีพายที่ติดทีมชาติเอามาฝึกสอน
ฝีพายให้กับชาวบ้านเราเพราะชาวบ้านเราไม่เก่งเรื่องเทคนิค

และประกอบกับฝีพายเราเคยแข่งมาทุกปีก็ช่วยเทคนิคไปนิดหน่อยก็พายได้ครับผม
ก็เขาจะมีสัญญาณของเขาส่วนตัวเขาว่าเทคนิคเขาจะฝึกกันมาว่า
ถึงจุดไหนจุดไหนจะต้อง กระทุ้งเรือเพื่อจะ ให้ฝีพายทั้งลำรู้
เขาก็จะรู้กันทั้งลำแต่ก็หัวถึงท้ายเลยครับ
เรือพันแสงได้รับการยอมรับว่าเป็นเรือที่ตรงตามสูตรเรือประกอบ
คือหัวเรือและปลายเรือเหยียดตรงขนานไปกับลำน้ำ
ทำให้ฝากกระแสน้ำได้ดีคล่องตัวเบาและออกตัวดี
ล่าสุดการแข่งขันประเภท สามสิบ ฝีพายภายในที่สนามวัดหัวดง ก็สามารถคว้ารางวัลรองชนะเลิศอันดับสองมาได้
แม้เรือจะได้เปรียบทีมอื่นแต่เทือกเรือทุกคนก็ไม่ประมาทฟิตซ้อมอย่างหนัก
ประกอบกับเรือที่ได้เปรียบคู่แข่งทำให้เทือกเรือก็มีความมั่นใจ ว่าจะคว้าชัยชนะที่สนามวัดท่าหลวงที่จะแข่งในวันอาทิตย์นี้มาได้
แต่หากไม่เป็นตามคาดก็ไม่เสียใจเพราะเป็นการสืบสานประเพณีที่มีความผูกพันมากับชาวพิจิตร
เป็นชาวพิจิตรทั้งหมดเลยครับชาวยังไงเกลือทั้งหมดเลยครับ
ก็ถึงฤดูการแข่งเรือของวัดหลวงก็จะฝึกกันทุกปีนี่ฝึกมาสามเดือนเต็มเลยครับ
ก็ชาวพิจิตรนี่ชอบแข่งขันเรือยาวมากเพราะว่าจังหวัดพิจิตรเป็นสนามใหญ่ เป็นสนามของความภูมิใจของชาวจังหวัดพิจิตร

จากประเพณีแข่งเรือยาวสะท้อนให้เห็นถึงชีวิตที่ผูกพันกับผืนน้ำของผู้คนแล้ว
ยังเป็นเครื่องบ่งบอกถึงความสมานสามัคคีของบุคคล
ที่ได้เชื่อว่าอยู่ในเรือลำเดียวกัน
ความพร้อมเพลียงจังหวะและการประสานสัมพันธ์

โดยไม่อาศัยความสามารถของใครคนใดคนหนึ่ง
การเวลาหมุนเปลี่ยนหลายสิ่งก็เปลี่ยนไปตามค่ะ
แต่ทุกคนที่จังหวัดพิจิตรก็อนุรักษ์อัตลักษณ์ที่สวยงามของท้องถิ่นไว้
ประเพณีแข่งเรือยาวไม่ใช่เพียงแค่ประเพณีที่สืบทอดกันมาเท่านั้น
แต่ว่ามันคือชีวิตของคนที่นี่ไปแล้วค่ะ
วัชรีดวงใส ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน
โอ้โหแต่ละทีมนี่ก็ซ้อมกันเต็มที่
ใช่ถูกต้องค่ะคือการแข่งขันเนี่ยมันจะต้องใช้การฝึกซ้อม
แล้วก็มีวินัยด้วยเป็นสิ่งสำคัญเลยสุดยอดมาก มีหน้า วันนี้เนี่ยโห
แข่งกันมันเลยทีเดียวแล้วครับคุณผู้ชมครับดูด้านหลังผมดิโอ้โห ใช่ค่ะ
กำลังแข่งกันอยู่ดุเดือดมาก สุดยอดและความดูเดือดยิ่งไปกว่านี้
เรื่องของคนภาคโอ้โห เสียงดังกังวานอยู่เนี่ย ใช่ไหมเป็นยังไง
เนี่ยคือรบกวนมากเลยตอนนี้ไม่รู้ว่าจะพูดอะไรดีก่อน
เรือยาวแบบนี้แหละครับเดี๋ยวจะพาไปดูต้นต่อของเสียงว่า
มันความสนุกไม่ได้แค่การแข่งขันเรือยาวอย่างเดียวเท่านั้น
ผู้ชมครับที่มันกว่าคนพาย ก็เสียงคนพากย์นี่แหละ พูดไม่ได้ก็จะเบื่อเราหมาเหมือน
ต้นเสียงเข้ามาจากไหนตลอดข่าววันนี้เดี๋ยวจะพาไปตลอดตามหากันครับ

ป่าบุญเลิศที่เขาล่ำลือกันนี่เอง

รือยาวของที่จังหวัดพิจิตรนี่นะครับโอ้โห
เจอปุ๊บอย่างแรกที่อยากจะถามเลยหายใจทางไหนครับ อ๋อ

ภาพมาเราแต่เราคือการกั้นหายใจเราเราไม่ได้กั้น
เราปล่อยมาเป็นปีสไตล์ครับ

ภาคเรือกันมันขนาดนี้อยากรู้จริงเลยว่า
เวลาทีมงานเขารับส่งกันเนี่ย

สมมติว่าการเราพากกำลังพากเรือมันมันขึ้นมาเนี่ย

เราดูระยะสนามอย่างสนามไกลๆอย่างวัดท่าหลวงเนี่ย

โนน้มโน้ม
คนต่อมาต้องมาช่วยแล้วเพราะว่าลมจะหมดแล้ว
คู่ละห้าคน จะภาคห้าคน

ปกติเราปล่อยเนี่ยห้านาทีต่อหนึ่งเที่ยว

เราปล่อยสองนาทีครึ่งต่อหนึ่งเที่ยว

เอาล่ะได้ยินแบบนี้แล้วรู้สึก

อยากท่าตามได้นะฮะ เดี๋ยว ได้ได้
ผมจะขออนุญาตพากย์ด้วยนะ ใช่ครับ เอาเป็นยังไง

ว่ายมาแล้วพายมาแล้วพายโอ้โหน้ำกระเด็นเส้นด้านเลย
ทีเดียวโอ้โหเหนื่อยนะเนี่ยเหนื่อยนะเนี่ยมาจากไทยรัฐทีวีขอบคุณพี่
ที่ให้โอกาสมาร่วมภาควันนี้มา
มันจริงเอาละพายแล้วเข้ามาแล้วเกือบจะเข้าจะถึงเส้นชัยอยู่แล้วละตอนนี้

ต้องไปนั่งอยู่ตรงนั้นนะ เดี๋ยวกัดลิ้น

ใช่ให้เป็นหน้าที่ของพี่เขาดีกว่าโอ้โห

แข่งขันเรือยาวเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งเอกลักษณ์
หนึ่งสัญลักษณ์สำคัญของการแข่งขัน
ใช่ถูกต้องคืออยู่คู่กันมาเลยแหละ

แต่ว่าอีกหนึ่งสีสันที่ก็ขาดไม่ได้เหมือนกัน

กองเชียร์เขาสนุกกันขนาดไหน
คุณผู้ชมค่ะ

เพราะว่าแต่ละตำบลค่ะเขามารวมกันอยู่ที่นี่

จะมีไฮไลท์อะไรงัดมาโชว์กันยังไงบ้าง

คุณผู้ชมค่ะตอนนี้อยู่ที่ทีมที่หนึ่งแล้ว
แต่ว่าหนึ่งคนที่สะดุดตามากเลยก็คือ

ชื่ออะไรคะ น้องเบียร์ค่ะ เวทีเราแข็งแรงพอไหมเนี่ย เบียร์ค่ะ

เต้นทุกปีเลยเต้นตั้งแต่ตัวเท่าไหน ตั้งแต่อยู่ป สี่ค่ะ
ตอนนี้ล่ะคะ ตอนนี้อายุยี่สิบกว่าแล้ว

ขอแบบอะไรที่เราคิดว่าเราเด็ดกว่าทีมอื่นหน่อยขอสักท่านึง
คุณผู้ชมค่ะตอนนี้อยู่กับทีมที่สองแล้วนะคะ
กับกำนันสุรศักดิ์สวัสดีค่ะ

แล้วก็ตาล่อย่านยาวไผ่ขวางและป่ามะคาบครับ
ตำบลเลยเป็นการร่วมแรงร่วมใจกันใช่ไหมคะ
ร่วมแรงร่วมใจกันทำงานร่วมกัน

โอ้โหคุณผู้ชมค่ะกำลังเต้นมันๆอยู่ดีๆนะคะ
แหมหันขึ้นมาบนสแตนสะดุดตากับคุณพี่คนนี้
นี่โอ้โห มันมาก

เป็นคนนำทำไมไปอยู่ข้างหลัง
มีค่าตัวไหมวันนี้ขอเต้นด้วยได้ไหม

เควันนี้ใส่เต็มเลย เออ เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้อะไรคุณพี่
คุณผู้ชมค่ะ
ทีมที่สามเราก็มีไฮไลท์เหมือนกันนะคะ

วันนี้จัดเต็มมากซ้อมมานานไหมคะ

ซ้อมมาเจ็ดแปดปี
ไหนขอสเต็ปลีลาของคุณแม่หน่อย
โอ้ยคุณผู้ชมค่ะเป็นยังไงบ้าง
บรรยากาศสำหรับกองเชียร์งานแข่งขันเรือยาว
ประเพณีที่จังหวัดพิจิตรครั้งนี้
ยิ่งใหญ่อลังการทั้งสามทีมเลย

นะคะ
บรรยากาศสำหรับกองเทียงงานการคาร์ดเรือยาว